นักเรียนช่างสถาบันเดียวกัน

มีคนตายหนึ่งบาดเจ็บหนึ่ง

เฮ้ย จะชนกูอยู่แล้ว เฮ้ยไม่เห็นอะไร
อุ้ย
นอนนิ่งไปเลยอะ ไม่นิ่งยังไงโดนแทง
โอ้โหรุ่นพี่รุ่นน้องนะ คนละสายสายการเรียนกันคนละแผนการศึกษากัน
ค่ะ โอ้โห กลางถนนเลยกลางถนนสุก โอ้โห โอ้โอ้โอ้ นี่แหละครับ
คุณผู้ชมค่ะกล้องหน้ารถของพลเมืองดีจับภาพนะครับ
ชายวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองคันนะจะเบียดจะเบียด
เบียดกันจะเบียดกันนะครับจากนั้นก็ชักอาวุธลงมา
แทงแล้วตีกันกลางถนนแบบนี้นั่นเรียบร้อย
ไม่นานมีชายวัยรุ่นคนหนึ่งถูกแทงล้มนอนจมกองเลือด
อีกฝ่ายจะวิ่งหนีเหตุเกิดแปดโมงเช้าของเมื่อวาน
ไม่ไปเรียนเหรอวะนะฮะปากซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบสอง
ตำบลสำโลงเหนือจังหวัดสมุทรปราการครับอืม
ตำรวจสภสำรงเหนือลงพื้นที่หลังเกิดเหตุ
ตายเลยหน้าอกซ้ายนายพงศกรอายุสิบหกปี
เป็นนักเรียนช่างของวิทยาลัยเทคโนแห่งหนึ่งและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ถูกแทงที่หลังข้างหลังเนี่ยข้างหลัง
ชื่อนายพัชระอายุสิบห้าปีเป็นนักเรียนช่างสถาบันเดียวกันครับคุณผู้ชม
ส่วนผู้ก่อเหตุวิ่งหนีไปในซอยสุขุมวิทยเจ็ดสิบสอง
ตำรวจนำกำลังเข้าไปปิดล้อมกระทั่งจับกลุ่มได้ชื่อนายสหรัฐอายุสิบห้าปีนะฮะ
เป็นนักเรียนช่างสถาบันเดียวกันกับผู้ตายแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วคุมตัวไปสอบสวนครับนี่ฮะนี่ฮะโอ้โห มีดแหลมมีดยาวเลย
นายพัชระอายุสิบห้าปีนักเรียนช่างที่ถูกแทงได้รับบาดเจ็บนะให้การบอกว่า
เป็นเพื่อนกับนายสหรัฐนะคนแทง นั่งรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน
แล้วมาเจอกลุ่มของนายพงศกรอายุสิบหกปีผู้ตาย
มากันสี่คนเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่ที่สถาบันเดียวกันนะดอม

ก็น่าจะห่างกันปีเดียวแหละเพราะอายุห่างกันปีนึง
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ประกบแล้วถามว่าพวกมึงอยู่สายไหน
โอ้โห ทำไม ยามสงบมึงตีกันเองไงวะ
มาถามพวกมึงอยู่สายไหน โอ้โห เออ
ถ้าถ้าไปเจอคนอื่นก็พวกมึงเรียนที่ไหนคุณผู้ชมผมผมขออนุญาต
เพราะว่า ถ้าต่างสถาบันใช่ไหม ก็ตีอยู่แล้ว
มันถามแบบนี้นะจึงตอบไปว่าอยู่สายสำโลง
กลุ่มรุ่นพี่นะซึ่งอยู่สายกระฉูดพระประแดง กระฉูดพระประแดง
โอ้โหมันมีกี่สายวะในนั้นน่ะนะมีสายการเรียนยังมีสายก๊กสายเหล่าอีก
คนละสายชักมีดแทงเลยคุณผู้ชม สหรัฐก็ชักมีดมาสู้
แล้วก็แทงนายพงศกรจนเสียชีวิตส่วนนายพงศกรพลาดท่าถูกกลุ่มรุ่นพี่
ข้างหลังครับนะฮะแทงข้างหลังเข้าข้างหลัง วิ่งหนี
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยคนนี้คุณผู้ชมลองฟังเขาเล่าหน่อย
สำโรงเอ้ยสำโรงเหรอแม่งเลยนะ ครับ ตามคลิปเลยครับใช่ครับ ครับเลย ตามคลิปเลย แล้วทำไมมันถึงได้ตีกัน
เรียนเดียวกัน เคยเคยแก้เคยเหมือนแบบ
อาจารย์เคยพยายามแก้แต่ก็แบบ ไม่เคยหายพวกมันก็ไม่ยอม คุณผู้ชม
คนเขาบอกว่าโรงเรียนเดียวกันแต่คนละสายยังฆ่ากันตายเลย
ฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งก็หมดอนาคต
เบื้องต้นนะตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมด
เข้าสู่กระบวนการของคดีเด็กและเยาวชน
เพราะสิบห้าสิบหกกันไง สิบห้าสิบหกกันอืม
หลังจากแจ้งข้อหาแล้วก็ส่งตัวไปสถานพินิษฐ์

โอ้โหสมุทรปราการนี่ตอนนี้ top form มาก
อาจจะเป็นเพราะว่ามีสถานศึกษา
ที่เป็นลักษณะของอาชีวะ อยู่ค่อนข้างมากเออ
อันนี้ก็จะไปบอกว่าโอ้สมุทรประการเป็นพื้นที่ที่ไม่ดีก็ไม่ได้

แต่ท่านจะแก้ปัญหายังไงนะครับ
ทุกฝ่ายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งตำรวจจะแก้ยังไง

แล้วที่น่าห่วงคือพอพงศกรใช่ไหม
โดนแทงไปจะเอาคืนหรือเปล่าไง
แล้วดูคนที่เขาสัญจรไปมาเนี่ยเขาเดือดร้อน
โดนลูกหลงไปก็ก็มักจะบอกว่าจะให้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สุดท้าย
แต่สุดท้ายเราอ่านมาสุดท้ายไม่รู้กี่ข่าวแล้วเหมือนกันนะ